รุ่นน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม เกรียงไกรแก้วสำริด
ปะทะกิ่งไผ่ลูกเจ้าพ่อบ่อทอง
และวันอาทิตย์เพิ่มดีกรีความมัน ลุ้นกันได้ยาวๆ กับมวยไทย ห้า ยก
พบกับมวยคู่เอกเพชรภูพานสอเอสอาร์ยิมปะทะพิชิตชัยสอศักดิ์สยาม